เหตุการณ์ที่ชนบุรีอะค่ะที่มีผู้ชายคนนึงไปหาผู้หญิงที่รู้จักกันในหอพัก
เคาะประตูห้องพอเปิดประตูเข้าไปผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายอีกคนนึงนั่งอยู่ในห้อง ครับ
ผู้ชายที่เคาะห้องบอกว่าอ๋อมาผิดห้องมาผิดห้อง
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายสองคนนี้ทะเลาะกัน
คนที่บอกว่าเคาะห้องผิดเนี่ยค่ะเหมือนสู้ไม่ได้
เอามีดแทงผู้ชายที่อยู่ในห้องจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นคุณผู้ชมต้องฟังข้อมูลจากผู้หญิงที่เป็นคนกลาง
ฟังข้อมูลจากเพื่อนบ้านและต้องฟังข้อมูลจากมือแทง
เพราะว่าล่าสุดจับตัวมือแทงได้แล้วค่ะ
ตำรวจสภ.ดอนหัวล่อกู้ชีพโรงพยาบาลชลบุรีกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์
กำลังช่วยเหลือคนเจ็บนะคะนายอลงกรเนื้อนาอายุยี่สิบสองปี
ถูกคนร้ายใช้มีดแทงที่ชายโครงใกล้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
อาการสาหัสค่ะนี่คือหอพักในพื้นที่หมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ต้องประถมพยาบาลรีบนำส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ตัวผู้หญิงค่ะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวฟ้าอายุยี่สิบ
ตัวผู้หญิงคนนี้ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายอลงกรคนเจ็บ เป็นแฟนพี่สาวเธอค่ะ
มาหาพี่สาวเธอที่ห้องแต่พี่สาวไปส่งผ้าให้ลูกค้า
นายอลงกรก็เลยนั่งรอที่ห้อง ในกอล์ฟอายุ ยี่สิบหก
รู้จักกันกับนางสาวฟ้ามาเคาะห้อง เคาะปุ๊บพอเปิดประตู
เห็นเธออยู่กับนายอลงกร ในก๊อฟก็เลยบอกว่าผมเคาะห้องผิด ครับ
แต่กลายเป็นผู้ชายสองคนนี้ทะเลาะกันต่อยกัน
ตัวในก๊อฟที่อ้างว่าเคาะห้องผิดสู้ไม่ได้
ตอนแรกเหมือนจะยุติเหมือนจะแยกกันแล้วนะคะ
แต่จังหวะที่นายอลงกรเผลอหันหลังให้
ก๊อฟหันไปคว้ามีดที่วางอยู่บนตู้เย็น
แล้วจ้วงแทงนายอลงกรจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วในก๊อฟก็รีบวิ่งหนีไป
อันนี้คือข้อมูลจากนางสาวฟ้านะคะผู้

และเธอบอกด้วยว่าเธอกับก๊อฟไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
กับก๊อฟไม่ได้คบหากันนะ
แต่ก๊อฟที่มาเคาะห้องอะ
หึงเธอหวงเธอก็เลยก่อเหตุนี้
ตอนนี้ที่ห้องพักเธอก็เลยขนของออกไปหมดแล้ว
กลัวไม่กล้าอยู่ย้ายไปอยู่ที่อื่น
เข้าใจผิดกันแล้วก็ชกต่อยกัน

แล้วเขาเข้าใจผิดกันแล้วเขาก็เลยต่อยกัน

แล้วเหมือนอีกคนนึงสู้ไม่ได้ก็เอามีดไปแทงเขาหน้าลิฟต์หน้า

ล่าสุดวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
คุณอ้อยนะคะเพื่อนบ้านอยู่หน้าห้องพัก

เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เลยนะคะหมาย
ถึงนางสาวฟ้าค่ะวัยยี่สิบปีคนนี้ไม่เคยเห็น
ปกติห้องพักตรงนี้เป็นรายเดือนและรายวัน
สงสัยผู้หญิงคนนี้คงมาพักแบบชั่วคราวละมั้ง

ตัวนางสาวฟ้าผู้หญิงคนนี้ต้องรู้ทุกอย่างสิ
แต่สิ่งที่เธอพูดมา พูดจริงหรือเปล่า
พูดความจริงทั้งหมดหรือเปล่า
อ้างนู่นอ้างนี่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง

ก็แหมตั้งข้อสังเกตว่าจริงหรือว่า
คบหากับใครเป็นแฟนกันมีกิ๊ก เข้าใจ ผิด อะไรกันหรือ เปล่า อืม เพราะตอนนั้นน่ะร้านพี่ปิดแล้ว นะคะถ้าเป
ถ้าเคยเห็นไหมก็คือไม่ได้ไม่ได้เคยเห็นแบบ แบบ

แต่ถ้าเกิดเรามองจากรูปก็คือเหมือนก็คือเดินผ่านกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
แต่ระดับความนานอันนี้เราไม่ทราบไงครับว่า
มาอยู่ที่นี่นานไหมเราเขาใช้เป็นรายเดือนหรือรายวัน
เราไม่ทราบไงฮะแต่ว่าเราเห็นเขาขนของ
ถ้าเกิดการย้ายของออกนี่ก็น่าจะเป็นรายเดือนถูกไหมคะ
ช่วยยกพวกตู้พวกอะไรออกอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะต้องฟังข้อมูลจากมือแทงด้วยนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพดอนหัวล่อ
จับในก๊อฟมือแทงได้แล้วนี่ค่ะ
ไปจับได้ที่บ้าน นำตัวมาสอบปากคำ
เอ้าสุดท้ายในก๊อฟมือแทงรับสารภาพว่า
ก็มาหานางสาวฟ้าวัยยี่สิบที่อยู่ในห้องนั่นแหละ อ่า
แต่เจอนายอลงกรนั่งอยู่ในห้องด้วย ก็เลยโมโหก็เลยทะเลาะกันชกต่อยกัน
ก๊อฟยอมรับว่าสู้ไม่ได้แต่ในก๊อฟบอกว่าในก๊อฟถูกนายอลงกรบีบคอเกือบตาย
ตัวนางสาวฟ้าพยายามจะแยกพยายามจะห้ามแยกผู้ชายสองคนนี้ให้แยกออกจากกัน
จังหวะนั้นก๊อฟบอกว่า หันไปเห็น มีดวางอยู่บนตู้เย็น เลยคว้ามีดแทงเลยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อมีดด้วยเหรอ
เบื้องต้นนะคะทีมข่าวก็เลยถามตำรวจ ก็ได้ข้อมูลมาว่าได้นำตัว ผู้ต้องหาฝากขังไปแล้วเมื่อเช้านะคะ
แจ้งหนึ่งข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นสำหรับอาการของนายอลงกรณ์ตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ